ห้าปีครับ ห้าปี แต่นานไม่ได้อยู่แล้วนี่
ที่ร้านวันนั้นไม่มาใช่ไหม ที่จะไปแย่งไมค์ไปประกาศคือ
ไม่รู้ว่าแฟนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหรอฮะ ผม
จากนั้นอะ ก็ชุลมุนตามในภาพเลย แล้วคนชื่อแม็กซ์นี่คือเขาขึ้นไปด้วย
มีการคุยกันมาก่อนไหมว่าเดี๋ยวจะเข้าไป
ไม่นะครับเขาก็รู้ว่าผมเครียดมาเป็นเดือนแล้วครับเขาน่าจะ
ดูพฤติกรรมผมอยู่เขาก็น่าเข้าไป
ช่วยกัน ทีนี้มันมีประเด็นว่าในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ย มีคนรู้จักกับตำรวจด้วย
อันนี้จริงไหม อืม แล้วแล้วมีใครที่พยายามติดต่อขอเคลียร์ให้ที่โทรหาตำรวจ ไม่มีครับ
แล้วบอกว่าเออผมเป็นเพื่อนกับตำรวจเดี๋ยวให้ตำรวจช่วยเคลียร์ให้
คดีนี้สามารถยอมความกันได้ ไม่ทราบเลยครับ หลังจากที่ชุลมุนกันบนเวทีแล้วเราลงมาเนี่ย
นั่นคือพยายามที่จะหนีหรือว่ายังไง ก็ตอนนั้นผมสติหลุดแล้วครับ
ผมก็น่าจะสาดหมดเลยเพื่อนผมก็ยังดมตัวผมไม่ได้ถ้าจำได้แค่ไหน
มีใครพาเราขึ้นรถหนีไปไหมหรือว่ายังไง ก็ผมวิ่งหนีขึ้น
เพราะผมกลัวโดนโดนรุมครับ ตอนที่เราอ้างว่าไปสะบัดหน้าพี่เอ๊ะเนี่ย
ไม่รู้ว่าชกหรือสะบัดยังไงไม่รู้นี่นะ ตอนนั้นพี่เอเขาพูดว่ายังไง
บ้างไหมบนเวที ไม่พูดครับ อืม เราได้ขอโทษเขาบ้างไหมนะเวลา
ตอนนั้นนะที่มันเกิดเหตุแล้วเนี่ย ก่อนที่จะออกจากร้านไปอะครับ ยังไม่ได้ขอ
เพราะผมกลัวโดนรุม ตอนนี้
หลังจากพูดขอโทษพี่เอ ไหมฮะ ครับ ใช่ ผมพูดขอโทษพี่ไปเลย
อยากจะพูดยังไงครับขอโทษยังไงเขาบ้าง เดี๋ยวผมจะกล่าวขอโทษพี่เอ
แล้วก็ แฟนคลับพี่เอครับ แล้วส่วนของร้านนะฮะอยาก
โทษเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ทางร้านจะแจ้งความ
ดำเนินคดีกับเรา เราพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการไหม พร้อมครับ

ครับ รู้สึกผิดมาก
ที่ผ่านมาเคย พูดตรงๆนะเคยมีพฤติกรรมแบบนี้บ้างไหมเนี่ย
ไปเจอนักร้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วก็ไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไม่เคย เคยก็

พอมันเกิดเรื่องที่บอกพอทราบข่าวมีเพื่อนมีใครเนี่ยมาบอกเราบ้างไหมว่า
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วนะควรที่จะมาเจอตำรวจหรือจะต้องทำยังไงต่อเนี่ย

ก็เขาเห็นในข่าวแล้วเพื่อนก็ทักมา
ก็เขาบอกว่าผมดังแล้ว
อันนี้ตำรวจตามมาหรือว่าเรา มาเอง ผมมาเองครับ
โทรหาตำรวจเลย ทำทำทำ
มาบอกตำรวจว่ายังไงว่าอยากจะมาเจอตำรวจมาให้ข้อมูล
ผมมาตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าเป็นข่าวดัง
คือเรารู้ว่าแฟนเราอยู่ที่นั่นเหรอฮะหรือต้องการที่จะไปตาม ผมรู้ว่า งานคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเขาจะหยุดงานไม่ได้เขาต้องมาทำงาน

แล้ววันนั้นเขาไปทำงานไหม ผม

เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าวันคอนเสิร์ตเขาหยุดงานไม่ได้